ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
อาจจะไม่เชิงเป็นอุบัติเหตุซะทีเดียว
แต่อยากจะให้ดูกันเอาไว้เพราะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างจะน่ากลัวจริงนะครับ
กับเรื่องของการขับรถมาผิดเลนครับ
ของเรื่องเนี่ยเลี้ยวมาแล้วใช่ไหมสี่ แยกไฟแดงตรงเนี้ยเป็น ไฟเขียวของเขาแล้วนี่ เลี้ยวมาปุ๊บเอ้าเจอ เป็นผัน เรือ เออมาผิดเลนนะ เอาเนี่ยฮะให้ใช่ กำลังจะไปละ อ่า จ๊ะเอ๋ เป็นผันเรือเป็นไรอะ มายังไง
ดูกันแบบนี้นะครับเพราะว่ารายเรื่องของการรักษาวินัยจราจร
เป็นสิ่งที่สำคัญครับไม่ว่าคุณจะแค่เห็นว่านิดเดียวไม่มีรถ
เดี๋ยวจะขอแค่กลับตัวตรงนี้กลับรถตรงนี้อะไรยังไง
คือมัน มันสร้าง ความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วถ้าเกิดเขาเลี้ยวมาด้วยความเร็วล่ะไม่ได้อะค่ะ
คุณประสานงาชนกันแบบเต็มเต็มเลยนะ เออนะแล้วก็เนี่ยรู้กันเลยว่าใครอยู่เลนไหนถูกผิดยังไง
ยังไงก็สังเกตให้ดีพวกป้ายจราจรต่างนะคะ